ว่า ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยถูกกำนัน กำนันไม่ได้มาคนเดียวกำนันมากับพวก ลุมยำเละเลยอะ ค่ะ
ปอดแตกอะ ต้องทำยังไงปอดถึงแตกอะหัวกับหน้าเนี่ยโอ้โหโดนปืนตบ

ที่เห็นอยู่นี้สามรุ่มหนึ่งนะ

คนที่ถูกรุมก็คือนายกรุงใจดีอายุสี่สิบหกปี
ถูกหามส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรไปแล้ว

มีแผลแตกครับเย็บเกือบยี่สิบเข็ม
ตาสองข้างบวมปิดเลย
โอ้โหอวัยวะภายในคุณผู้ชม

คำเผือกประมาณห้าโมงเย็นของสิบสี่เมษายนที่ผ่าน

ยังถูกเตะโดนกระทืบซ้ำอีก

ตบตบที่หัวจนแตกอะ

ในกรุงเนี่ยถูกทำร้ายจนสลบเลยนะ

กำนันยังมาโพสต์ข้อความในไลน์อีกนะ

เพื่อนของในกรุงเล่าบอกว่า

ครั้งแรกเนี่ยเกิดเรื่องในวัด

แต่บ้านในกรุงกับคือบ้านกำนันอยู่ใกล้กันคุณผู้ชม
แล้วจะกลับบ้านต้องผ่านบ้านกำนันไง

ครั้งนี้นะเพื่อนนะก็พาในกรุงกลับบ้าน

ก็เลยโดนตีจนสลบเลย

ครับ แล้วก็

เขาก็วิ่งเอาขวดมาตี

ก็กลับไปอีกรอบ

ตีอีกรอบหนึ่ง

ขณะที่นายดงคำเผือกกำนันตะบนวังตะแบกเนี่ยนะ

เขากับหลานจะไปเที่ยวที่จุดเกิดเหตุ

ก็พาแฟนไปสวัสดีเพื่อนใช่ไหม
แล้วโดนคู่กรณีที่อยู่บนรถกระบะเตะเข้าไง

ก็เลยไปห้ามแล้วก็มีปากเสียงกัน

ก็ชวนหลานกลับไปนั่งดื่มที่บ้านดีกว่า
แล้วก็ถูกคู่กรณีตามมา
มือก็ถือถุงน้ำแข็งเหล้าโซดามาพร้อมเลย

ด้วยความโมโหครับด้วยความโมโหก็เลยต่อยกันตามในคลิปนั่นแหละ
ยืนยันว่าไม่ได้ใช้ปืนตบแล้วไม่ได้ยิงปืน
หลานกำนันฮะหลานกำนันนายยอดชายเวียงระวัง
เล่าบอกว่า เหตุเนี่ยมันเกิดจากที่วัดนั่นแหละ
คาดว่าคู่กรณีน่าจะไม่พอใจที่เขาเนี่ยไม่พาแฟนไปแนะนำไปให้รู้จัก
ตามมาด้วยเหตุทะเลาะกันนะครับแล้วก็ต่อยกันเหมือนในคลิป
ตำรวจเนี่ยเขารอใบรับรองแพทย์จาก จากแพทย์ก่อนนะ
ว่าจะดูได้ว่าอาการบาดเจ็บสาหัสไหม
ถ้าบาดเจ็บสาหัสมันต้องแจ้งความขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งไง